ไปดูเหตุการณ์ที่โคราชนครราชศรีมากันหน่อยนะฮะนี่ดูเหมือนว่าไม่ใช่อุบัติเหตุ
แล้วมีคนเสียชีวิตธรรมดาแล้วนะคะเพราะมันมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้น
คือญาติเนี่ยมาโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าผู้ชายคนนี้ชื่อว่าคุณวสิทธนันนพลักษมีนะคะ
ประสบอุบัติเหตุก็คือขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ชนเข้ากับร้านกาแฟที่ตำบลดอนหัวล่อตัวเมืองชนบุรี
แล้วเขาก็เสียชีวิตอ่าตอนที่กู้ภัยไปถึงเนี่ยก็พยายามยื้อชีวิต
ช่วยชีวิตแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลประเด็นดราม่ามันอยู่ตรงนี้ค่ะ
จู่แหวนทองน้ำหนักหนึ่งบาททองคำที่ผู้ตายใส่เนี่ยค่ะ
นิ้วกลางข้างซ้ายหายไปพี่อุ๋ย ตอนนี้ยังหาไม่เจอนะคะว่าใครเป็นคนเอาไปอืม
เขาเป็นรายเดอร์นะฮะผู้ตายเนี่ย เหมือนกับแฟนสาวบอกว่าตอนเกิดเหตุเธอก็อยู่ด้วย ใช่
ค่ะแต่ตอนที่พาไปโรงพยาบาลเนี่ยแยกกันไปรถคนละคัน
แต่จำได้ว่าแฟนใส่แหวนไว้ค่ะถึงเวลาแหวนหายเออหายไปไหน
ตอนรับศพมาบำเพ็ญกุศลเนี่ยแหวนหาย

ใช่แล้วแหวนนี้มันเป็นแหวนที่สำคัญนะคะ
เพราะเตรียมจะใช้เป็นแหวนที่แต่งงานต้นปีหน้า

อะหลังจากที่เรื่องราวเนี่ยถูกตีแผ่ออกไป
มันก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกันนะคะ
ตั้งคำถามก็มีการตั้งคำถามตรงอะนะคะ

สังคมตั้งคำถามว่าเอ๊ะตอนที่กู้ภัยชุดแรกไปถึงเนี่ย

แล้วตอนที่กู้ชีพของโรงพยาบาลมารับต่อเนี่ย
มารับตัวของคุณวสิทธนันเนี่ยไปที่โรงพยาบาลต่อเนี่ย
ตอนนั้นยังอยู่ไหมแหวนวงนี้นะคะ
วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามทางกู้ภัยที่

ก็บอกว่ายังไม่ขอชี้แจงรายละเอียดนะคะ

ยังเห็นผู้ตายใส่แหวนอยู่ที่นิ้วอยู่เลย
มีหลักฐานเป็นภาพนิ่งจากเจ้าหน้าที่ที่มีการบันทึกไว้
จากนั้นก็นำส่งร่างของผู้ตายไปให้กับกู้ชีพของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

แต่แหวนจะหายไปช่วงไหนอย่างไรอันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน

ทีมข่าวค่ะเดินทางไปที่วัดใหม่สะประทุมที่ตำบลโชคชัย
อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมาก็เป็นที่ตั้งสวดอภิษฐรรมศพของผู้เสียชีวิตนะคะ
ไปเจอกับสองท่าน คุณพัชรพรอภิชาติกุลธรเป็นพี่สาวของแฟนผู้ตายนะคะ
แล้วก็เป็นคนที่โพสต์คลิป แล้วไปเจออีกหนึ่งท่านก็คือคุณพันธิพาเรืองสุคนนะคะ
เป็นแฟนสาวของผู้เสียชีวิตก็มีกำหนดที่จะแต่งงานกันช่วงต้นปีหน้า
ให้ข้อมูลบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยทีมกู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจช่วยเหลือแฟนนะคะ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล เธอบอกว่าจากการสังเกตทรัพย์สินทุกอย่างที่อยู่ติดตัวแฟน
ก่อนจะพาไปส่งที่โรงพยาบาลแต่พอไปถึงโรงพยาบาลตอนนั้นทราบว่าแฟนเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
และพยาบาลที่อยู่โรงพยาบาลนะคะก็นำทรัพย์สินของมีค่าที่อยู่ในตัวแฟนเนี่ยออกมามอบให้กับเธอ
มีสร้อยคอทองคำแต่แหวนเนี่ยมันหายไปไม่ได้นำมามอบให้นะคะ

หลังจากนี้ก็จะต้องติดตามสองเรื่องนะคะก็คือเรื่องของอุบัติเหตุที่ทำให้เขาเสียชีวิตรายเดอร์เสียชีวิตเนี่ยนะคะแล้วก็เรื่องแหวนด้วยแหวนอาจจะต้องแจ้งความด้วยว่าใครเป็นคนเอาไปค่ะจนถึงตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าทั้งสองเรื่องนะคะ